กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับแน่นอนจับตาศึกซักฟอก
นายกบอกแบบนี้ความสัมพันธ์สามปสามพี่น้องเหนียวแน่น
เหมือนพี่น้องคลานตามมากัน

คำพูดนี้ต้องการส่งสัญญาณถึงใครยังไงหรือเปล่า
เรื่องของขบวนการล้มนายกจากสี่ชอล้มสามปอะไรต่างนานาเหล่านี้นะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในศึกการเมืองครั้งนี้
ต้องติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ปิดท้ายสุดสัปดาห์วันนี้ขอขีดเส้นใต้เรื่องการเมืองร้อนๆต่ออีกมาวันหนึ่ง
เพราะอย่างที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งเกิดมามันร้อนถึงขนาด
มันจะเป็นสถานการณ์ที่จะไปไกลถึงขั้นที่จะชี้ชะตาว่า
นายกจะอยู่หรือไป รัฐบาลจะคว่ำหรือไปต่อ
อย่าลืมนะครับว่าถ้านายกพ้นหน้าที่ไปโดยเหตุใดก็ตามเนี่ย
คอรมอทั้งคณะไปพร้อมกันหมด
วันนี้ประเด็นที่จะขีดเส้นใต้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยภาษิตโบราณที่ว่า
สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคล้ำ
มันเป็นภาษิตที่สะท้อนถึงความอึมครึมความเป็นไปในพรรคพลังประชารัฐ ด้วยกัน
มันอึมครึมถึงขนาดมีหัวข้อบทวิเคราะห์ ว่าจับตาโหวตซักฟอกนายก
พิสูจน์ความสัมพันธ์พี่น้องสามปอ โดยเฉพาะปอประวิตรพี่ใหญ่กับปอประยุทธ์น้องเล็ก
ซึ่งเมื่อกี้ที่คุณบุ๊กบอกว่านายกก็ตอบคำถามเมื่อเช้าว่ายังรักกัน
เหมือนพี่น้องคลานตามกันมา หนังสือพิมพ์หลายฉบับพาดหัวใหญ่วันนี้น่าตื่นเต้นครับ
คอสชแตกคอ พลังประชารัฐร้าวรึก
สอสอฮือเลือกข้างบิ๊กป้อม ธรรมนัสส่งสัญญาณฟรีโหวต
บางฉบับพาดหัวต่อว่าธรรมนัฐยังยันไม่แคร์ตู่
ขอคุยกับหัวหน้าพักคนเดียวหัวหน้าพักคือ พลเอกประวิตร
แล้ววันนี้มันก็มีข่าวนี้แพร่มขึ้นมาสสเต้กระพือธรรมนัฐถูกปลด
เมื่อวานนะ จริงอยู่ครับถึงแม้ว่าอะไรที่มันออกจากปากสสเต้เนี่ย
เราเชื่อได้มั่งไม่เชื่อได้มั่งแต่ว่าพอ พอมีข่าวนี้ออกมา
มันก็เป็นการยืนยันว่า มันมีความขัดแย้งอึมครึมในพรรคพลังประชารัฐ
ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าสถานะของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ณวันนี้ คือเลขาธิการพรรค เป็นเลขาธิการพรรค
ที่หัวหน้าพักไว้วางใจ ถ่ายเทถ่ายทอดบทบาทอำนาจ
ในการนำพักให้อย่างเต็มที่ จึงเป็นเลขาธิการพักที่
มีบารมีเบ่งบานว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วยิ่งส่องไปดูตัวเลข
ยิ่งได้เห็นพลังของร้อยเอกธรรมนัฐชัดเจนขึ้น ที่เขาเรียกว่ามุ้ง
จำนวนสสประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยสิบห้าคน เขาจำแนกกันว่า
มีกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฏกับกลุ่มของสสวิรัติประธานวิบเนี่ย
มีกลุ่มของคุณสันติพร้อมพัฒน์ประมาณสิบคน นอกนั้นก็เป็นกลุ่มย่อย
กลุ่มกอทมกลุ่มภาคใต้กลุ่มอิสระ
ฉะนั้นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
และกลุ่มรวมกับประธานวิบเนี่ย
จึงเป็นกลุ่มที่เป็นตัวแปรในการโหวตลงคะแนนให้นายก
ท่านลองทบทวนกลับไปดูตัวเลข
การอภิปรายไว้ไม่ไว้วางใจคราวที่แล้วเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์นายกได้รับเสียงไว้วางใจสองร้อยเจ็ดสิบสองคะแนน
น้อยกว่าร้อยเอกธรรมนัฐอีก

แล้วคราวนี้ถ้าเสียงของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐ
กับกลุ่มของประธานวิบวิรัติเนี่ย

นายกก็จะได้คะแนนไม่ถึง๒๕๐

นายกและคอตมต้องพ้นสภาพไปตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของรัฐมนูล
ฉะนั้นนี่คือข่าวที่ทำให้
เราตื่นเต้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้
แล้วมันเป็นข่าวประจวบเหมาะ
ที่ทำให้ข่าวของคุณวิสาน
โวยวายกลางสภาเมื่อวานเนี่ย

สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่อง

การอภิปรายในช่วงที่คุณวิสานออกมาแฉเนี่ย
วิสานแฉนายกควักจ่ายสอสอ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยครับ
ปูดกลางสภาอุ้มประยุทธ์แลกโหวต

แล้วมีข่าวรายงานถึงขนาด

ยืนตะโกนเสียงดังกลางสภา
ผมขอประกาศไปทั่วโลกว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์
กำลังจ่ายเงินสอสอคนละห้าล้านบาท

สาม ทำกันอย่างนี้มันอุดอาดมาก
ทุจริตต้องการอยู่ในตำแหน่งจนถึงไปให้สอสอ
ไปรับเงินกลางสภา

ตกกระลึงกันทั้งสภาเลยครับ
หลังจากนั้นก็มีสอสอ ฝ่ายรัฐบาล
ลุกขึ้นประท้วง ว่าขอให้คุณวิสารถอนคำพูด
แต่ว่าประธานชวนเนี่ย
อธิบายว่าถ้าคุณวิสานถอนคำพูด
เมื่อถอนคำพูดก็แปลว่าเหมือนไม่เคยได้พูด
ก็ไม่มีโอกาสที่จะให้นายกมาชี้แจงฉะนั้นไม่ต้องถอน ให้คาไว้อย่างนั้นแหละ
แล้วเดี๋ยวจะให้นายกกลับเข้ามาชี้แจง
คุณวีรกรคำประกอบเนี่ยสสนครสวรรค์ ลุกขึ้นมาชี้แจงก่อนว่า
ตัวคุณวีรกรและคณะสอสอเข้าพบนายกที่ห้องทำงานจริงครับ
แต่ว่าไปให้กำลังใจ แล้วนั่งคุยกันเสนอข้อมูลโครงการผันน้ำยม
รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นายกยังชมเลยว่าเป็นโครงการที่ดี
การยกมือหรือไม่ยกมือให้ไม่ต้องให้นายกแจกเงิน
พูดแบบนี้มันดูถูกกันเกินไป ผู้แทนราษฎรที่ไหนจะรับเงินสี่ล้านห้าล้านบาทในสภา
ไม่มีการรับเงินรับทองอย่างที่กล่าวหา นี่
แล้วคุณวีรากรบอกว่า ไอ้คณะเขาที่เข้าไปหกเจ็ดคนเนี่ย
เขาก็เอ่ยชื่อว่ามีสสวิเชียรชวลิต
มีสสพรชัยตระกูลวรานนท์
มีสสจอมขวัญกลับบ้านกอมีสสสนพศสุขศรีเมือง
มีรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์เป็นต้น
มันร้อนไหมล่ะครับเรื่องแบบนี้
ส่วนนายกเนี่ยกลับเข้ามาชี้แจง
นายกตอบสั้นว่าที่กล่าวหาว่ามีคนมาพบผม
ผมไม่ใช่คนแบบนั้น มีคนมาพบผมเพราะไม่ค่อยได้เจอกัน
เขามาคารวะมาให้กำลังใจผมไม่ทำบ้าบ้าบ่อ
ไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วอ้าว
ไอ้คำว่าไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วเนี่ย
เด็กหรือคนรุ่นหลังจำไม่ได้อาจจะไม่เข้าใจ
อันนี้ถือว่าเป็นหมัดสวนของนายก
ย้อนสอนไปถึงเหตุการณ์ที่ปี๒๕๖๒
ทนายความของอดีตนายกทักษิณและคุณหญิงพจมาน
ถูกฟ้องว่าติดสินบน
ด้วยเอาเงินสองล้านบาทใส่ถุงขนมไปให้เจ้าหน้าที่
เออก็เลยนายกก็เอามาพูดเรื่องนี้
ประเด็นเรื่องนี้มันไม่มีปัญหาเลยครับ
จะไม่มีใครเชื่อเลยว่ามีการแจกเงินกัน
เพราะคิดว่าก็นายกก็มีเสียงในรัฐบาลเหนือกว่าอยู่แล้ว

เพราะเหตุการณ์มันเกิดอึมครึมขึ้นมา

แล้วถ้ากลุ่มของคุณธรรมนัฐสี่สิบคนไม่โหวตให้

ฉะนั้นข่าวเรื่องการแจกเงินไม่ใช่ข่าวที่คนไม่เชื่อเสียทีเดียว

นายกเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนคืนกลางคืน
ออกมาจากห้องประชุมสภากับที่พักอารมณ์ดีครับ
นักข่าวถามว่ามีข้อกล่าวหาว่าจ่ายเงินห้าล้านให้สอสอจริงหรือไม่
พลเอกประยุทธ์หัวเราะร่วนเลยครับ
ฉะนั้นเรื่องการแจกเงินวันนี้ก็มีต่อเนื่องอีก

เขาส่งเป็นไลน์เข้ามาว่า

แล้วก็จะมีการทำอย่างที่คุณวิสานว่านั่นแหละ
นี่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า
ประชาชนอย่างเราเราต้องการพิสูจน์
ฉะนั้นพรุ่งนี้มีการลงมติกัน
พรุ่งนี้จะรู้หมู่รู้จ่า
การโหวตเสียงให้นายกพรุ่งนี้
น่าตื่นเต้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยครับ
เสียงรัฐบาลนี่มากกว่าเสียงฝ่ายค้านอยู่แล้ว
ไม่มีทางที่จะโหวตล้มนายกกลางสภา
แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้
และที่เป็นอยู่ขณะนี้น่าลุ้น

หรือนอนมาแบบมีพระนำหน้า
อันนี้ต้องติดตามครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

สนใจตรงที่ว่านอนมาแบบมีพระนำหน้า
หมายถึงอะไรก็รู้กันดีนะคะ